คุณผู้ชมพาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ
พื้นที่สพเชิงทะเลคือเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีผู้หญิงคนนึงเสียชีวิตอยู่ในห้องพัก
แล้วพอไปตรวจสอบเนี่ยนะคะสภาพศพคือถูกฆ่าโหดนะคะ
มัดมือมัดเท้ามัดปากแล้วก็เหมือนกับถูกทุบด้วยของแข็ง
ตอนไปเจอคาดว่าเสียชีวิตมาสามสี่วันแล้วค่ะ
จากข้อมูลของคนใกล้ชิดของผู้เสียชีวิตบอกว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นช่างเสริมสวย
มีสามีมีแฟนเนี่ยเป็นชาวต่างชาติ
คาดว่าคนก่อเหตุน่าจะเป็นสามีชาวต่างชาตินี่แหละค่ะ
เพราะว่าเนี่ยหนีกลับประเทศไปแล้วตั้งแต่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทาง
ทั้งที่เขาอยู่ได้จนถึงนู่นยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์
อยู่ดีก็กลับไปแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุย
ก็คาดว่าคนนี้แหละน่าจะเป็นคนก่อเหตุนะคะ
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจภูทรเชิงทะเลจังหวัดภูเก็ต
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะคะว่ามีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นในห้องเช่า
ซอยบางเทาสี่ตำบลเชิงทะเลอำเภอทะหลาง
ในห้องบนเตียงนอนมีศพของนางนิรมนต์เอียดแก้วอายุสี่สิบสี่ปี
จริงภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่จังหวัดพัทธลุงนะคะ

สภาพคือถูกมัดมือมัดเท้าเอามือเนี่ยไพ่หลัง

หน้าผากมีรอยช้ำคล้ายกับถูกกระแทกด้วยของแข็ง
ตามตัวมีรอยฟกช้ำหลายแห่งเลยค่ะ
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณ สี่ถึงห้า วันนะคะ
จากการตรวจสอบในห้องทรัพย์สินถูกรื้อค้นกระจัดกระจายทั่วบริเวณ
มีร่องรอยการต่อสู้ด้วยนะคะ
ก็นำศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลทะหลาง
ซึ่งก็เป็นคนที่พบศพเป็นคนแรก
เขาเล่าให้ฟังว่าพี่สาวเช่าห้องนี้อยู่กับสามี
เป็นชาวกรีกอายุสี่สิบสามปี

ก่อนหน้านี้ติดต่อพี่สาวไม่ได้ ติดต่อไม่ได้มาเป็นสัปดาห์แล้วอะค่ะ
โทรหาก่อไม่รับก็เลยมาหาถึงห้อง
พอน้องสาวมาถึงห้องเช่าปรากฏว่าโอ้โหเปิดประตูเข้าไปพี่สาวกลายเป็นศพแล้วอะค่ะ
แล้วสามีชาวกรีกคนนี้ก็หายไปไหนก็ไม่รู้
น้องสาวบอกว่าระยะหลังพี่สาวทะเลาะกับสามีบ่อยนะคะ
สาเหตุก็คือเรื่องหึงหวงค่ะคือเนี่ยเขาบอกว่าไปคุยกับใครยังไม่ได้เลยอะ
ห่วงหนักมากแล้วก็เลยทะเลาะกันบ่อย
จากการตรวจสอบเพราะว่าสามีชาวต่างชาติคนนี้นะคะ
กลับประเทศไปตั้งแต่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ทาง
ทั้งที่จริงแล้วอยู่ต่อได้จนถึงยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ปีนี้
พันธุ์ตำรวจเอกเสริมขวัญนิมิตรผู้กำกับการสพเชิงทะเล
ก็เลยบอกว่าความคืบหน้าทางคดีเนี่ยตอนนี้พนักงานสอบสวน
รวบรวมพยานหลักฐานก็จะรวบรวมให้ได้มากที่สุดนะคะ
สอบปากคำพยานบุคคลพยานแวดล้อมไปพอสมควรแล้ว
จะเสนอต่อสารจังหวัดภูเก็ตในวันพรุ่งนี้
เพื่อพิจารณาและอนุมัติออกหมายจับคนร้ายที่ก่อเหตุมาดำเนินคดี
ส่วนจะเป็นใครจะเป็นสามีของผู้เสียชีวิตหรือเปล่า
เดี๋ยวขอเวลารวบรวมหลักฐานให้ชัดเจนก่อน
แล้วก็จะมีการประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ติดตามจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้นะคะ
เพราะว่าถ้าดูจากระยะเวลาที่นางนิรมนเสียชีวิต
ซึ่งแพทย์คาดว่าประมาณ สี่ห้า วัน

แล้วสามีชาวต่างชาติเนี่ยไปตั้งแต่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์
ใช่ระยะเวลามันก็พอกันพอกันพอดี
แล้วก็มันมีปัญหาเรื่องของการทะเลาะหึงหวงคือคุยกับใครไม่ได้เลย
อะไรแบบเนี้ยก็เลยอาจจะเป็นปมที่ทำให้ก่อเหตุอ่า
กว่าจะมาเจอกันก็สี่ห้าวันแล้วไงใช่ไหม